ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทานน้ำใจจากไทยรัฐไปสู่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
และวันนี้ก็มีกลุ่มพันธมิตรนะครับนำสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค
มามอบให้กับไทยรัฐกรุ๊ปเพื่อเตรียมส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
พร้อมด้วยนางสาวจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาด
เป็นตัวแทนของไทยรัฐกรุ๊ปรับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค
จากบริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัด
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
นำข้าวสารอาหารสำเร็จรูปแล้วก็น้ำดื่ม
มามอบให้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในโครงการทานน้ำใจไทยรัฐ ช่วยน้ำท่วม
โดยไทยรัฐกรุ๊ปนั้นจะนำสิ่งของที่ได้รับ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ
ซึ่งกลุ่มพันธมิตรที่นำของมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
บอกว่ารู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้อง
ประสบภัยน้ำท่วมและต้องขอบคุณไทยรัฐที่เป็นศูนย์กลาง
ในการรับมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
ในยามที่พวกเราคนไทยด้วยกันนะคะประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัย
เราก็นำเอาสิ่งของที่เป็นของใช้จำเป็นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันแปลงสีฟันผ้าอนามัยมาบริจาค
ร่วมกับไทยรัฐทีวีนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยผ่อนคลายความเดือดร้อน
ให้กับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องจากน้ำท่วมค่ะ
ขอบคุณไทยรัฐด้วยเพราะว่าจริงไทยรัฐก็ทำให้พวกเรา
มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะมาช่วยผู้ประสบภัยนะครับ
จริงแล้วผมว่าคนไทยทุกคนมีหน้าที่ในการช่วยเหลือกัน
เฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราทุกข์ยาก
ไม่ว่าจะภัยหนาวหรือว่าภัยจากน้ำท่วมก็ตาม
ด้านนายวัชระวัชรพลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐทีวี
ก็กล่าวขอบคุณกลุ่มพันธมิตรที่นำสิ่งของ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้
เพราะว่ายังมีผู้ประสบภัยอีกจำนวนมาก

ทางไทยรัฐกรุ๊ปก็นำสิ่งของที่ได้รับเนี่ยส่งมอบต่อไป
เพื่อจะไปให้ถึงมือของผู้ประสบภัยครับ

แล้วก็ถือว่าอันนี้เป็นการร่วมด้วยช่วยกัน

จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวที่ ได้รับความลำบากอยู่
ได้รับผลกระทบจาก ภัยน้ำท่วมในรอบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็ทางเราจะเป็นตัวแทนนำส่งความช่วยเหลือ
จากพันธมิตรต่างๆไปให้ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนครับ

ช่วยกันนำสิ่งของอุปโภคบริโภค

นำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับ